จริงอยากแค่จะมาอธิบายนะครับเมื่อเมื่อวานผมครับได้ไปสอบปากคำนานกว่าเกือบสิบชั่วโมง ทีนี้ครับก็เลยไม่ด้วยความเราเครียดช่วงนี้เราไม่ได้หลับมา สามสี่ วัน ก็เลยหลับแล้วก็พอรู้ข่าวว่ามีการออก หมายจับผมก็เข้ามามอบตัวตามหลักความยุติธรรมครับอะไรผิดอะไรถูกว่าตามความยุติธรรมครับถ้าผมผิดจริงผมก็ต้อง

ต้องมาให้ปากคำขออนุญาตนะครับ